หลังความสำเร็จนะคะคือหนึ่งเลยแน่นอนตัวนักกีฬาเอง
ตัวน้องเทนนิสที่มีความมุมานะมุ่งมั่นและอดทน
ครอบครัวคนใกล้ชิดที่ส่งกำลังใจโค้ชสำคัญมากนะคะ
บุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเนี่ยก็ต้องชื่นชมทุกคนด้วย
มาดูเรื่องราวของโค้ชหรือผู้ฝึกสอนโค้ชเชค่ะ ดร. ครับ
โค้ชเชย์อายุสี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ เขาเกิดที่เมืองซองนำที่เกาหลีใต้
ปัจจุบันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน
กีฬาเทควันโดทีมชาติไทยก็ช่วยพัฒนาเทควันโดไทยอะค่ะ
จากตอนแรกอยู่อันดับท้ายนะขึ้นมาแบบโอ้โหหนึ่งในสิบของโลกนะคะคุณผู้ชม
ผลงานสำคัญก็คือนำทีมนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย
ร่วมการแข่งขันในเอเชียนเกมและโอลิมปิกเกม
แล้วก็สร้างผลงานโดดเด่นมาอย่างต่อเนื่องจริง
รวมถึงการแข่งขันในระดับเยาวชนโลก
โค้ชเชก็ทำงานให้ประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมคะโค้ชเชย์เนี่ยทำงานให้กับประเทศไทย สิบเก้า ปีแล้วนะ
ปีแล้วนะคะทีนี้มันมีกระแสข่าวมาตลอดเลย
ที่บอกว่าโค้ชเชย์อยากจะได้สัญชาติไทย
อยากจะเปลี่ยนจากสัญชาติเกาหลีใต้มาเป็นสัญชาติไทย
ครั้งนี้โค้ชเชย์ก็บอ กว่าคืออยากจะขอ สัญชาติ ไทย 제가잘된 모습을한번보여드릴게요.
เพราะว่าอยากเป็นโค้ชไทยคนแรกในประวัติศาสตร์
ที่พาเทควันโดไทยได้เหรียญทองโอลิมปิกแล้วก็ทำได้จริง
โค้ชเชย์ก็พาน้องเทนนิสไปถึงฝั่งฝัน
เรื่องนี้ค่ะมีรายงานว่า
อธิบดีกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายธนาคมจงจิระ
ยืนยันว่ากรมการปกครองจะรีบดำเนินการพิจารณาสัญชาติไทย
โค้ชเชย์ให้เร็วที่สุดนะคะ

เพราะว่าโค้ชเชย์ได้มีการสละสัญชาติเกาหลีใต้

โค้ชเช ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์회복의 태권도 좀확대부탁드려요.
อันเป็นที่สันเสริญดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่สี่
จตุถะดิเรกคุณาพร สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี ห้าสิบ นะคะ

โค้ชเชมีชื่อไทยคือนายชัยศักดิ์
ก็ใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบันนะคะ
โค้ชเชย์ได้รับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยม
คว้ามาได้หกเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินห้าเหรียญทองแดงนะคะ

เริ่มเป็นโค้ชให้กับเทคอนโดทีมชาติบาเรนนะคะ
ปีสี่สามถึงสี่ห้าค่ะ
ต่อมาก็สมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย
ติดต่อสหพันธ์เทคอนโดสากล
จัดหาโค้ชมาแทนโค้ชเดิมที่ลาออกไป
โค้ชเชย์ก็เลยได้รับเลือกให้มาเป็นโค้ชให้กับนักกีฬาเทคอนโดทีมชาติไทย

ทำงานให้ไทยมาสิบเก้าปีนะคะ

ก็มีความคุ้นเคยอัธยาศัยดีคือน่ารักมากอะค่ะ
นักกีฬาทุกคนเนี่ยเรียกโค้ชชเวยองซ็อกว่าโค้ชเช
ก็เลยเรียกกันโค้ชเชมาตลอดนะคะ
นี่ค่ะก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย
นะคะแล้วโค้ชเชย์ทำงานกับคนไทยมานานมาก
คือถ้าเป็นที่รู้จักตอนนั้นน่ะ
นี่ไปรู้จักจริงเลยคือตอนที่น้องวิวได้เหรียญทองแดงโอลิมปิก

ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้กันมาตลอด

หวังว่ารอบนี้โค้ชเชย์ก็น่าจะได้รับสัญชาติไทย
ตามที่ตั้งใจเสียทีนะครับ